ดูพระเอกคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะแอมพีรวัตร

คุณผู้ชมดูนะข้างหลังทำไมใส่ชุดสีเขียว
เหมือนเป็นฟอร์มพนักงานอะไรสักอย่าง

ใช่คุณผู้ชมเหมือนไปส่งของส่งอาหารนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเขาไม่ได้โพสต์เอาฮานะคะ

เปิดใจกับเราว่าทำมาเดือนกว่าแล้วครับพี่
ทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยง
รายได้รายได้ตกเดือนละ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ถามว่าอายไหมเป็นถึงพระเอกแบบนี้มาทำงานแบบนี้เจ้าตัวบอกไม่อายครับ แล้วก็ตั้งใจจะเจ็บเก็บเงินจากงานตรงนี้เป็นค่าเทอมลูกด้วย โอ้โฮ อืมอืม
โดยหลังจากหมดช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ แอมก็จะทำควบคู่กับการงานแสดงในวงการนี่แหละค่ะ
ทำไมพี่ได้เงิน
เออได้รายได้เดือนเอ้ยเขาเรียกวันหนึ่งเยอะไหมคะ

แต่ว่าแล้วแต่ดวงด้วยแต่ว่าจริงก็ต้องยืนประมาณพันหนึ่งพันกว่าบาท
จริงจังเนี่ยดูดิเห็นไหมผมจริงจังได้ตังค์ด้วย
ก็ตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้เป็นค่าเทอมลูก
อยู่ที่การใช้เงินนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราใช้ไม่เกินตัวกับรายได้ที่มี

ด้วยความหล่อทะลุแมสมาเลยนะคะ
แอมเนี่ยจะถูกลวนลามอย่างที่เป็นข่าวบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ
แล้วพอลูกค้ารู้ว่าเป็นพระเอกจะร้องแบบว้าวพี่แอม

เห็นครับเพราะว่าไปถึงก็
คนสั่งเขาไม่ทราบอยู่แล้วว่าใครส่ง
สาวลวนลามแก๊ปบ่อยอะค่ะ
โอ้ยอยากโดนลวนลามมากเลยครับ ไม่มี
ผมยังไม่เคยเจอกับตัวเลยครับ ไม่มีหรอกครับเป็นในการที่จะเจอลูกค้าแบบนั้นยากมากครับ นี่แหละ
ไม่ว่างานอะไรนะ ถ้าเรารู้จักใช้เงิน เก็บหอมรอมริบนะ ก็จะดีทั้งนั้นแหละ จริงค่ะ ถูกต้องคนเราไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเนี่ย ดูคุณแอมเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะสำหรับใครที่อุ๊ยรู้สึกท้อแท้ในช่วงนี้นะคะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอคุณผู้ชม เพราะว่านี่ จ้า